ตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไปตำรวจออกไป
ดันเลยดันเลยพี่น้อง ดันเข้าไปเลยครับ รถรถปลาใส
ดินหน้านิดหน่อยครับพี่น้อง อ้าวรถปลาใสเคลื่อนที่ได้นะครับเคลื่อนได้เลย
พี่น้องด้านหน้า ให้ดันด้วยความสงบนะครับพี่น้องอยู่เฉยๆก่อนครับ พักก่อน
หน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อย พี่น้อง

ยังยืนยันว่าเรา